ทีนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะอย่างที่เคยบอกไปว่านอกจากจะต้องตรวจเรื่องสภาพรถ
สภาพร่างกายคนขับรถแล้วนะคะสภาพจิตใจถ้าไม่พร้อมอย่าไปขับ
สองผัวเมียคู่หนึ่งค่ะไปทำธุระในตัวเมืองบุรีรำ
ทำธุระที่ที่ดินปรากฏว่าระหว่างทางทะเลาะกัน
ฝ่ายผัวเนี่ยตั้งใจจะประชดฝ่ายเมีย
ทำเป็นแกล้งหักพวงมาลัยจะลงข้างทางเอ๊ะลงดีไม่ลงดี
สุดท้ายลงจริงจ้าเพราะอะไรรถมันไปพุ่งชนกับเสาไฟฟ้าข้างทาง
แล้วตกร่องกลางถนนแบบนั้นนะคะข้างถนนแบบนั้นนะคะ
แล้วจะบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยซวยซ้ำและซวยซ้อนเพราะอะไร
เพราะเพียงแค่คุณอยากประชดเมียคุณเจ็บสองชั้นเลยนะ
แรกคือเจ็บร่างกายเจ็บที่สองคือเจ็บใจเพราะต้องเสียเงิน
เสาไฟฟ้าข้างทางต้องไปตกลงนะคะว่าคุณต้องเสียเท่าไหร่อย่างไร
เพราะเสาไฟฟ้าเนี่ยมันเสียหายของหลวงแล้วจะบอกว่ามันหลักแสนบาทนะจ๊
ไม่ใช่ถูกนะจ๊ะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเป็นอุทาหรณ์กันแล้วนะคะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นในท้องที่ตำรวจสภเมืองบุรีรำค่ะ
หลังจากเกิดเหตุแล้วตำรวจเอ่ยกู้ภัยเอ่ยก็ต้องไปช่วยกันแบบนี้นะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยเวสเทิร์นตำบลบ้านยางอำเภอเมืองบุรีรัมย์
ไปพบรถกระบะคันนี้และคนเจ็บเนี่ยสองสามีภรรยาสองผัวเมีย
ฝ่ายผัวชื่อว่านายสุภาพยอดกุลอายุสี่สิบสองปี
ฝ่ายเมียชื่อว่านางสาวประพิษยาภูนามภูนามเมืองอายุสี่สิบสองปี
เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานีแต่มาทำธุระที่บุรีรำค่ะ
ฝ่ายเมียคือคุณประพิษยาเนี่ยเล่าบอกว่านั่งรถมาทำธุระในที่ดินของจังหวัดบุรีรัมย์
พอมาถึงจุดเกิดเหตุทั้งสองเนี่ยทะเลาะกันสามีเนี่ยทำท่าเทียบทำทาง
จะหักพวงมาลัยประชดทันใดนั่นเองค่ะรถก็เกิดเสียหลัก
พุ่งไปชนกับเสาไฟฟ้าข้างทางแล้วพลิกคว่ำตกร่องกลางถนน
ได้รับบาดเจ็บทั้งคู่แบบนี้พลเมืองดีก็ต้องช่วยกันเอาทั้งคู่ออกมาจากรถ
แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
แล้วไงก็ทะเลาะพอดีพูดกับเฮียแล้วแกโมโหแกก็เลยผลักลง
พอดีมาทำเรื่องที่ดินกันนะคะ เก็บเก็บกระเป๋าด้วยค่ะ
เก็บกระเป๋าด้วยนะ อืมก็ยังไปอุตส่าห์ไปสัมภาษณ์คนเจ็บเนอะ
แต่ว่าขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้สัมภาษณ์เรานะคะ
คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ทั้งคู่ถูกนำตัวไปส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
ค่าเสียหายต่างก็ต้องมีการเจรจากับบริษัทประกัน
แล้วก็กรมทางหลวงรวมถึงอุปกรณ์เสาไฟฟ้าด้วยนะ
อย่าประชดกันเลยค่ะถ้าประชดไปกลับไปประชดที่บ้าน
ไปคุยกันที่บ้านไปเคลียร์กันที่บ้านนะคะ